มาตามกันต่อเรื่องของเราไม่ทิ้งกัน
ทางกระทรวงการคลังเมื่อวานก็ตั้งโต๊ะให้มาทบทวนสิทธิ์กัน
หลายคนไปต่อแถวทีมข่าวของเราก็ไปติดตามดู
ไปเจอภาพที่น่าเห็นใจหลายภาพอย่างวันนี้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งด้วย
อุ้มลูกสองเดือนมาปาดน้ำตามาพูดถึงความในใจ
ถึงเรื่องของการทบทวนสิทธิ์การยังไม่ได้รับเงินกันด้วย
แต่คุณผู้ชมถ้าใครไม่ได้ไปเมื่อวานนี้
เดี๋ยว สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมจะเปิดอีกรอบ
สาขาอาชีพสามารถที่จะมาให้ข้อมูลมาสอบถามข้อมูล
แล้วก็มายื่นคำร้องได้อีกครั้งนะคะ
โดยนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์บอกว่าสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะคะจะทราบผลวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมโดยหลังจากนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปแก้ไขในระบบออนไลน์ได้
จนถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบพฤษภาคม
ส่วนวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้สัปดาห์หน้านี้นะคะ
จะมีการเปิดตั้งโต๊ะให้กับคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาทุกสาขาอาชีพ
มาร้องเรียนมายื่นคำร้องได้อีกครั้ง
แต่รอบนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการขอทบทวนสิทธิ์แล้ว
ส่วนบรรยากาศเมื่อวานนะคะที่กรมประชาสัมพันธ์
ก็พบว่ายังมีประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา
เราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทมารอต่อแถว
เพื่อยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่ที่ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนด้วย
หลายคนพบปัญหาการลงทะเบียนแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องค่ะ
อย่างเธอคนนี้นางสาวสมบุญแสงอาทิตย์ทำอาชีพขายหมูปิ้ง
มาพร้อมกับลูกวัยสองเดือนเท่านั้น
คืออุ้มมาเลยเนี่ยนะคะบอกว่ามารอคิวทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่เช้า
พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะบอกว่าเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
แต่ระบบแจ้งว่าเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องไม่พบข้อมูลลงทะเบียน
เธอก็เลยมาถึงที่ด้วยตัวเองหวังว่าจะมาขอยื่นคำร้อง
จะได้รับเงินเยียวยาเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว
คือบางท่านคิดว่ามายื่นคำร้องแล้วจะได้รับคำตอบตรงนี้เลยฮะ
ทางกระทรวงก็บอกว่ายังนะก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาอีกนะครับ
ไปฟังเสียงเธอพูดถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วยประหยัด ลูก ลูกด้วยเพราะว่า ก็พยายามจะแบบ
ไม่ค่อยใช้แพมเพิร์ตอะไรอย่างเงี้ยจะนุ่งกางเกงให้ จะนุ่งกางเกงให้เขา
ก็ประหยัดแพมเพิร์ตด้วยอะไรด้วย
บอกว่าตอนนี้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ถึงมือประชาชนแล้ว
มีตัวเลขผู้ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งหมด สิบสามล้านสี่แสนคน
จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ
แล้วก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้า
จ่ายเงินเยียวยาได้ครบทั้งหมดที่ยื่นมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะที่เน้นย้ำคุณผู้ชมนะคะ
คือเสาร์อาทิตย์นี้หยุดแล้วก็วันจันทร์สิบเอ็ดเนี่ยถือว่าเป็นวันหยุดราชการ
วันพฤชมงคลเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปที่กรมประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึงคือ สิบสองถึงสิบห้า
ให้คุณผู้ชมได้ไปเหมือนกับเป็นการตั้งโต๊ะรับเรื่อง
ว่ามีเรื่องอะไรอยากจะร้องเรียนอยากปรึกษาอะไร

แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปดูในระบบคอม

กลุ่มที่เจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนแล้ว
จะเป็นกลุ่มที่เจ้าหน้าที่จะแยกข้อมูลออกไปนะครับ
ทีนี้กระทรวงการคังก็ต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะสามารถได้รับสิทธิ์หรือไม่
แม้ว่าทางกระทรวงการคลังบอกว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
หรือว่าสัปดาห์หน้าจะเร่งแจกเงินเยียวยาให้หมดทุกคน
แต่บางคนก็บอกฉันอยู่ในกลุ่มเพิ่งร้องเรียนไป
แล้วจะได้รับเงินทันไหมหรือว่าจะได้รับการแจกเงินไหม

แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์
ยังสามารถไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ได้
ถึงวันที่สิบพฤษภาคมนะครับเที่ยงคืนใช่ค่ะนะฮะ
ส่วนคนที่ไปที่กระทรวงการคลังที่กรมประชาสัมพันธ์ที่เขาตั้งโต๊ะไว้
เขาเรียกว่าไม่ได้ไปให้ทบทวนสิทธิ
แต่ไปร้องเรียน

บางคนเขาก็โจมตีไปที่กระทรวงการคลัง
บอกที่ต่างจังหวัดคนจะไปร้องเรียนกันตรงไหนอย่างไร
มีการตั้งจุดรับร้องเรียนเหมือนในกรุงเทพไหม
ทางคุณธนกรวังบุญคงชนะ
เลขานุการของรัฐมนตรีก็บอกว่า

ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศรับเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็คลังจังหวัดเขาประสานอยู่นะฮะ
ก็เป็นเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งโครงการโครงการเยียวยาพี่น้องเกษตรกร

ถ้ามีรายละเอียดเดี๋ยวเราแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ